รับหนูไหมคะ โอ้โห

คุณผู้ชมเขาเชิญชวนเพราะว่าร้านนี้เขาขาย
หนูนาอบโอ่งนั่นเองตัวใหญ่มาก
กำลังจะบอกเลยนี่ มันตัวใหญ่ผิด หนูทั่วไป เฮ้ย
เพราะว่ามันเป็นหนูนาเลี้ยงไงคุณเขากินดีอยู่ดีนะคะ
ขายกันริมถนนริมทางเนี่ยเลยค่ะขายอยู่ตรงริมถนนมิตรภาพแบบนี้
ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับน้องคายฝั่งขาออก
บ้านนาผู้ตะมนนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าเขาบอกว่ากลิ่นหนูนาอบโอ่งมันหอมเตะจมูกไปไกล
จริงเขาบอกอย่างนี้โอ้ยั่วน้ำลายขนาดไหนคุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะจ๊ะ
ครับ หนูอบโอ่งเนี่ยนะขายดิบขายดีมากจริงๆวันหนึ่งเนี่ย
ขายได้วันละประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลย

เรื่องของความสะอาดคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ

มันสะอาดแน่นอนเพราะว่าหนูนาพวกนี้เป็นหนูนาที่ทางร้านเลี้ยงเอง
เป็นหนูนาเลี้ยงไม่ใช่หนูในนานะ
คุณประทับชัยเสริมนะคะแล้วก็คุณออนอุมาพลทะอิน
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาเล่าให้เราฟัง
เป็นเมนูที่ต่อยอดมาจากการที่เขาเนี่ยเพาะพันธุ์หนูนาขายแบบนี้

แบบนี้ คุณเห็นไหมหนูตัวใหญ่ขนาดไหนคุณดูว้าวเป็นคอนโด

ใหญ่มากเลยคือจริงแล้วเนี่ยที่ฟาร์มเขามีหนูนามากกว่าพันตัวนะคะ
หนูนาของที่ฟาร์มเนี่ยถูกเลี้ยงอย่างดีดีมาก
อาหารการกินเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ผสมหัวอาหารให้โดยเฉพาะ
มียาแก้หวัดมียาถ่ายพญาติให้กินตลอด
ซึ่งแน่นอนว่ามันสะอาดทำให้หนูนาเนี่ยไม่มีโรคด้วยคุณผู้ชม
อันนี้สำคัญปกติแล้วหนูนาพวกนี้เนี่ยนะพออายุได้สามเดือนก็จะนำออกไปขาย
คือถ้าขายตัวเป็นนะคะขายตัวเป็นจะขายในราคาเป็นขีดเหมือนกันนะ
ขีดละยี่สิบบาทตัวนึงเนี่ยจะตก ห้าถึงแปด ขีดแล้วแต่ไซส์แล้วแต่น้ำหนัก
ก็คือตกประมาณตัวละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้สำหรับขายเป็นตัวเป็นๆวิ่งได้อยู่นะ
ใครอยากเลี้ยงหนูก็ไปติดต่อลองซื้อกันดูได้
แต่ถ้าหากบางคนบอกว่าอยากได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจะขายยกชุด
ชุดหนึ่งเนี่ยจะมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว

ราคาชุดหนึ่งเนี่ยนะคะสามตัวเนี่ย หนึ่งพัน บาทสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะจ๊ะ
ต่อมาหลังจากที่เพาะเลี้ยงหนูนาเขาคิดว่าโอ๊ยจะต้องต่อยอดธุรกิจของตัวเองแล้วแหละ
จะทำยัง ไงดี สุดท้ายก็นำหนูนาที่เพาะพันธุ์เนี่ยนะมาขายทำเป็นเมนูแซ่บๆของชาวอีสานอืม อืม

คือมันเป็นเมนูของชาวอีสานนะคุณผู้ชมนะ
เขาทานกันมาตั้งแต่สมัยอดีตโบราณกันแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้มีรายได้จากการขายหนูนาอบโอ่ง
วันละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทอย่างที่บอกไป
เฉลี่ยเดือนละ สามหมื่น บาท

ถือว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจที่มันสร้างรายได้ได้ดีมากเลยนะคะ
สำหรับใครเนาะที่ผ่านไปผ่านมาแถวริมถนนมิตรภาพ
อุดรธานีน้องคายฝั่งขาออกนะคะ

และก็ชื่นชอบเมนูแปลกใหม่
หรืออยากจะลองลิ้มชิมรสหนูนาอบโอ่ง

แซ่บแฮงเด้อ

นี่ดูจากลักษณะมันเนี่ยนะ
อารมณ์คล้ายหมูหันย่อส่วน

ฉันคิดว่าไก่ย่างเนอะ

ก็ดูคุณพี่เขาไว้เป็นตัวอย่างก็ได้

ระวังห้ามโดนจับได้

ถ้าโดนจับได้แล้วก็ตัวใครตัวมัน